การนี้หน่อยที่สมุทรปราการนะครับมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่ง ค่ะ

นี่ฮะ
อะไรอะเซ็นเซอร์ทำไมอะคะมีอะไรเหรอคะ ต้องเซ็นเซอร์ไว้เยอะหน่อย
เขาควักอวัยวะเพศออกมา อ่าคุณไม่สั่งข้าวเหรอ แล้วก็มาทำท่าลักษณะ
ช่วยตัวเองให้กับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดู ก่อนจะวิ่งหนีไปด้วยความรวดเร็ว อืม
นี่เพจข่าวสารเมืองประการ วี สอง นำมาโพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะมายืนเนี่ยฮะสำเร็จความไคร่
เอาอวัยวเพศมาโชว์ที่หน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับในซอยวัดไตรสมุทรปราการ
ก็เอามาเตือนภัยกันนะฮะสำหรับเพจที่นำมาลงนะครับ
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ในซอยสายธนูสิบเอ็ด
ตำบลบางเมืองใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คุณฝนนะบอกว่าเหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เอง
ประมาณบ่ายสองนี่ฮะร้านนี้นะครับ คุณฝนบอกว่าตอนนั้นนอนพักผ่อนอยู่หลังร้าน
เพราะว่าไม่ค่อยสบายให้ลูกสาวกับหลานสาวเนี่ย
เฝ้าหน้าร้านขายของอยู่หน้าร้าน หลานสาวเห็นลูกค้าผู้ชายคนหนึ่ง ค่ะ
มายืนที่หน้าร้านก็ถามว่าจะรับอะไรคะอืม
ผู้ก่อเหตุไม่ตอบแต่ควักอวัยวเพศออกมาอืม
แล้วก็ทำท่าลักษณะช่วยตัวเอง ลูกสาวกับหลานก็ตกใจตะโกนเรียกแม่ให้ออกมาดู
ค่ะผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
เคยเห็นผู้ก่อเหตุไหมครับไม่เคยค่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่เคยค่ะ
ก็อยากจะให้ ผู้ที่เกี่ยวข้องเอาเขาไปรักษา
หรือเอาเขาไปดูแลให้หายเพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้มันก็เป็น
เป็นภัยสังคม ตอนนี้ทางเจ้าของร้านนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปลงบันทึกประจำวันที่สพเมืองสมุทรปราการแล้วนะครับ
จะได้ให้ตำรวจเนี่ยช่วยตามตัวมาดำเนินคดีหรือว่ามาตรวจสอบหน่อย
เพราะว่าแบบนี้เนี่ยคือลักษณะการก่อเหตุแบบนี้ตอนนี้วันนี้เขาก่อเหตุแบบนี้
ค่ะ แต่ถ้าไม่ไปตามไม่ไปจับไม่ไปปรามไม่เอาไปบำบัดกันเนี่ย
วันหน้าไม่รู้จะก่อเหตุหนักกว่านี้หรือเปล่า นี่เจอเคสแบบนี้สองวันแล้วที่เราอ่านข่าวมา
คุณผู้ชมก็บอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้เคสนี้มันเยอะจังมันเกิดอะไรกันขึ้นอะ
ฝากตำรวจช่วยดูด้วยละกันนะคะ อีกหนึ่ง ครับ